เพราะว่าตอนนี้ทุกสายมุ่งตรงไปที่เรื่องของการเมืองค่ะ
ในวงการบันเทิงของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เกาะติดการโหวตเลือกตั้งนายกกันแบบตาค้าง

คุณผู้ชมพี่น้องในวงการเพลงลูกทุ่งพากันโพสต์ข้อความ
จะเรียกว่าไงดี แอบ แซวบ้างล่ะแอบเหน็บบ้างล่ะ ขออนุญาตเสนอ ชื่อ
แต่ละคนก็อาจจะจับจ้องไปที่การงดออกเสียงในสภา
เมื่อวานนี้อย่างที่รู้กันไปเนาะ
มาดูคนแรกกันก่อนดีกว่าค่ะคุณเบิ้ลปฐุมราชค่ะ
โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่า อ่านว่างดออกเสียง แมนแมนหันว่าภาษาอีสานอย่างนี้นะคุณผู้ชม อ่านงดออกเสียง
กินเหล้าเนี่ยก็คงงดออกตังค์น้ำเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้เออ ไม่ออกเสียงก็ไปก็เปลืองแอร์ถ้ากินเหล้าก็ไม่ต้องออกตังค์ละมั้ง แล้วเมื่อคืน เออ
ค่ะไปร้องเพลงในร้านอาหารก็เล่นมุกมาอีกสักหนึ่งตับยื่นไมค์ให้แฟนเพลง

อกเสียงก็เรียกเสียงเฮจากแฟนเพลงกันกระหึ่มเลยนะ
เดี๋ยวไปชมภาพคลิปเมื่อคืนกันหน่อยค่ะ ทำไมงดออกเสียง ก็บอกเลยว่าอย่างงดออกเสียง ยื่นมาไปต้องร้องถ้างดออกเสียง ถ้ายังงด
ปฏิโทปฏิฐา

แซวแหละเนาะตามกระแสการเมืองกันหน่อยนะ
จากนั้นค่ะครูเต้ยอภิวัฒน์ก็บอกว่า
งดออกเสียงจะแม่นมานั่งเปลื้องกาแฟเพิ่นเนาะ เออ เอ องดออกเสียงสิแม่สิแม่นมา
เปลืองกาแฟเพื่อนเนาะ มานั่งกับเปลืองกาแฟนะไหมไทยหัวใจศิลป์ก็มาเหมือนกัน

บอกว่าที่งดออกเสียงกันเนี่ยจะเก็บเส้นเสียงเอาไว้ทัวร์คอนเสิร์ตกันหรือไง อุ้ย มันกระทบอา
ชีพเขาหรือเปล่า ชอบภาษาอังกฤษมาก Ark Real
ถามจริง อ๋อ
You I ask real ถาม
ส่วนอีกโพสต์ค่ะบอกว่าเมื่อขึ้นไปร้องเพลงท่อนที่บอกว่า
ขอเสียงนะครับจังใดพากันว่างดออกเสียง
เวลาศิลปินนักร้องขึ้นเวทีใช่ไหม
ชอบยื่นไมค์ เงียบกริบเลย ต่อกันที่พี่ลาล่าค่ะพี่ลาล่าก็โพสต์เหมือนกัน ขอเสียงหน่อย
บอกว่าประชาชนเป็นล้านล้านอยู่ใกล้อยู่ไกลลางานออกไปใช้สิทธิ์
แต่ว่ากลุ่มคนในนั้นงดออกเสียงเอ้า คือบอนอนเก้าจุดจุดจุดหล่อ

เกาแขนเกาขาแหละแม่ แล้วแบบนี้พวกเราจะออกบ้านกันไปเฮ็ดหยาง
งึด งึดภาษาอังกฤษแปลว่าแบบว่าโกรธมันอึดอัดแท้
มันเงืดมันเป็นตะเงืดแท้ ไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้

ส่วนพี่ยุ้ยญาติเยอะค่ะคนนี้แหมดูข่าวแล้วน่าจะอิน

โพสต์บอกว่าจริยาปรีดากูลเห็นชอบ

ให้ไม่เป็นเพลงพี่ยุ้ยหนูชอบชอบ ใช่เออ

กำลังมันเลยคุณผู้ชม
แสดงความคิดเห็นกลางเวทีคอนเสิร์ต

คุณพิธาเนี่ยนะต้องผ่านด่านพระอรหันต์ของประเทศนี้กันไปก่อน
การเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อย่าไปคิดอะไรมากถ้าโหวตแล้วนายพิธาริมเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็อย่าไปเสียใจเรื่องก็เป็นเช่นนี้แหละ

ส่วนโพสต์ของคุณพิธาบ้างล่ะคุณพิธาในอินสตราแกรมนะคะ
ก็คือภาพนี้คุณผู้ชมนะเป็นภาพบรรยากาศในสภานะ
หลังจากที่โหวตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายโดยช่างภาพไทยรัฐออนไลน์ของเรานี่แหละค่ะ
คุณพิธาบอกว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
ทุกคนยังมีรอยยิ้มนะคะยกนิ้วโป้งกันด้วยนะ
คนบันเทิงมากมายก็เข้าไปส่งข้อความให้กำลังใจ
อย่างที่บอกไปการเมืองยังไม่จบง่ายก็ต้องรอตามกันต่อเนาะ